เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมาในพื้นที่ตำบลปากแพรกหมู่สิบสองอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ที่นี่คือครูทิพย์ฟาร์มหรือบ้านของคุณทิพวรรณสังโชติเป็นข้าราชการครูที่ใช้เวลาว่างในวันหยุดมาเลี้ยงด้วงสาคูขายเป็นรายได้เสริมครับ
ที่เลี้ยงมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ มีสายพันธุ์ป่านะคะ แล้วก็มีสายพันธุ์จัมโบ้นะคะ คุณทิพวรรณเล่าให้เกษตรทำเงินฟังว่าเริ่มต้นได้ซื้อตัวอ่อนด้วงสาคูมาจาก
จังหวัดยะลาในราคากิโลกรัมละห้า
จำนวนหนึ่งตันพร้อมกับซื้อแม่พันธุ์ตัวเต็มวัยมา
ร้อยแปดสิบ คู่ คู่ละ แปด บาท มาทดลองเลี้ยงครั้งแรกในกะละมังจำนวน หกสิบ ใบ
เมื่อเข้าใจวิธีการเลี้ยงจำแจ้งแดงแจ๋แล้วนะก็ขยายมาเรื่อย
จนตอนนี้มีกะละมังเลี้ยงด้วงสาคูรวมหกร้อยใบแล้วครับ โดยมีการวางแผนเลี้ยงเป็นสี่รุ่น
แต่ละรุ่นใช้เวลาในการเลี้ยง สี่สิบห้า วันครับ ใน ยี่สิบ วันจะเปลี่ยนอาหาร หนึ่ง ครั้ง
คุณทิพวรรณบอกอีกว่าด้วงสาคูสายพันธุ์จัมโบ้จะตัวใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย ถึง
หนึ่งร้อยยี่สิบตัวต่อกิโลกรัมส่งขายให้กับลูกค้าแบบแช่แข็งเท่านั้นนะ
ส่วนสายพันธุ์ป่าจะมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวต่อกิโลกรัม
ซึ่งสายพันธุ์นี้จะส่งขายทั้งแบบสดและแช่แข็งในราคากิโลกรัมละ สองร้อย บาท
แล้วคุณทิพวันส่งขายทางไหนบ้างครับ จะลงขายทางเฟซบุ๊กทางทาง TikTok อะไรแบบนี้ค่ะ
จนทำให้มีลูกค้าเยอะแล้วก็มีตลาดเยอะมากค่ะ ตลาดแมลงภาคกลางภาคอีสานจะเยอะมาก
แล้วก็ตอนนี้ด้วงสูงไม่พอเลยค่ะ
สำหรับการขายด้วงสาคูหนึ่งรุ่นของคุณทิพวรรณสามารถสร้างรายได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทเลยนะพี่น้อง
ว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ